มาดูผลงานไอเดียดีของคนไทยเรานี่นะคะ
ก็มีการพัฒนาเป็นหุ่นยนต์เสริมทักษะด้านการสื่อสารให้กับเด็กพิเศษขึ้นมาค่ะ
โดยจะใช้เทคโนโลยีที่เด็กๆชื่นชอบมาพัฒนาให้สามารถสื่อสารกันได้ผ่านทางกายด้วยการพูดด้วยนะคะ
ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณจิรภาสุริสุขค่ะ
ไหน สิบเอ็ดเออกดสิ กดเลยครับ กดเลยกด
ของน้องมีดี หุ่นยนต์พัฒนาทักษะด้านการสื่อสารสำหรับเด็กพิเศษ
เพื่อใช้สำหรับประยุกต์การเรียนการสอนให้เด็กพิเศษ
ที่มีความซับซ้อนในการแสดงออกด้านการสื่อสารกับคนทั่วไป
ที่โรงเรียนเฉลิมชัยไลวิทยา
น้องมีดีถูกพัฒนาโดยวิศวกรรมชีวการแพทย์
คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล
ที่ได้นำเทคโนโลยีมาใช้สอดคล้องกับความชื่นชอบของเด็กกลุ่มเหล่านี้
บางทีเขามีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร
เขาไม่เข้าใจภาษาท่าทางของคน
แต่ว่าในทางกลับกันเขาสนใจในเทคโนโลยี
นะคะบางเด็กบางคนอาจจะอยู่กับเทคโนโลยีได้ยาวนาน
คราวนี้เราก็ต้องหาจุดกึ่งกลางว่า
ทำยังไงที่เราจะเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เป็นสื่อ

เราก็เลยนำเรื่องหุ่นยนต์เนี่ยเข้ามาช่วยเป็นสื่อหนึ่ง
ให้เขาสามารถที่จะเชื่อมต่อกับครูหรือว่าผู้ดูแล
โดยการผ่านหุ่นที่เขาดึงดูดความสนใจอย่างเงี้ย
ส่วนหลักการทำงานของน้องมีดีนั้น
ครูผู้สอนสามารถใส่ข้อมูลการสอนในโปรแกรมได้เอง
โดยมีชุดคำสั่งให้ใส่ข้อมูลของเนื้อหา

และไปเสียบที่กล่องฝึกทักษะการสื่อสาร
ที่มีทั้งลำโพง ปุ่มกดควบคุมท่าทาง
และคำพูดที่ครูผู้สอนใส่ข้อมูลไว้

น้องเป็นผู้กดปุ่มโต้ตอบกับหุ่นยนต์
เสมือนว่าน้องมีดีทำหน้าที่แทนครูผู้สอนนั่นเองค่ะ

แล้วก็คือเราสอนไปแล้วเขาก็จะลืม

ย้ำย้ำถ้าพูดไม่ชัดหรือว่าอะไรอย่างนี้
ก็ต้องย้ำพูดย้ำทำย้ำคิดทุกอย่าง
ว่าจะเป็นการเขียนการพูดการอ่าน

ก็คือหุ่นเนี่ยก็จะทำหน้าที่แทนเรา
คือพูด พูดย้ำในสิ่งที่เราพูดนะคะ

คือเราต้องใช้คำพูดอย่างนี้บ่อยมากใน
ในเวลาเราสอนเขาในหนึ่งคาบเนี่ยค่ะ
หุ่นน่ะก็มาทำหน้าที่ตรงนี้
โดยผู้พัฒนาได้บรรจุโปรแกรมความสามารถไว้ สาม แบบ
คือโปรแกรมการฝึกอ่านออกเสียงทีละคำ

และโปรแกรมกล่าวชื่นชมเมื่อเด็กทำถูกต้องค่ะ
ด้วยความสูงราว ยี่สิบห้า เซนติเมตร
และมีน้ำหนักเพียง สามร้อย กรัมค่ะ
ทำให้หุ่นยนต์ตัวนี้มีขนาดกระทัดรัด
สามารถพกพาไปใช้ตามสถานที่ต่างๆ ได้อย่างสะดวกค่ะ
รวมถึงมีการออกแบบลักษณะให้คล้ายกับมนุษย์
ทำให้เด็กๆกลุ่มเหล่านี้สามารถจดจำ
และเลียนแบบท่าทางที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ได้นั่นเองค่ะ

ทำให้ต้นทุนการผลิตถูกกว่าหุ่นยนต์ขนาดใหญ่ถึงเจ็ดเท่า
โดยอยู่ที่ตัวละ สี่หมื่น บาท
ทำให้สามารถกระจายไปยังสถาบันการศึกษา
และโรงพยาบาลที่มีเด็กพิเศษได้ถึง ยี่สิบสอง ตัว

ให้มีลักษณะท่าทางใกล้เคียงกับมนุษย์มากขึ้นค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน